กำลังตกลงมาจากอวกาศลงผ่านชั้นบรรยากาศสู่พื้นโลกของเรา
แล้วก็ลงสู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีห้าหนึ่งนะครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่สร้างความแตกตื่นให้กับคนที่เห็นกัน
แต่แน่นอนอีกไม่กี่วันเราคงจะได้เห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้น
จากสถานีอวกาศแห่งหนึ่งนะครับ
ปีที่แล้วสูญเสียการควบคุม
และตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับลดระดับการโคจรนะครับ
ซึ่งมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าอีกไม่กี่วันเราจะได้เห็นกัน
คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เป็นภาพถ่ายจากพื้นโลกนะครับ
สังเกตการเคลื่อนตัวของสถานีอวกาศแห่งนี้เนี่ยนะครับ

สถานการณ์สถานีอวกาศเทียนกงแห่งนี้
ไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าจะตกที่ไหนเวลาใด
ก็ได้ออกมาคาดการณ์นะครับว่ามีโอกาสที่จะตกในวันที่สามสิบนี้เป็นอย่างไร
และสามารถที่จะติดตามรายละเอียดเหล่านี้ทั้งหมดได้ที่ไหน
ด้วยความสูงโดยเฉลี่ยที่ สองร้อยเจ็ด กิโลเมตร
ความสูงโดยเฉลี่ยที่ลดของแต่ละวันอยู่ที่ สองถึงสาม กิโลเมตรครับ
แถบเส้นสีแดงที่เราเห็นนี่คือแถบเส้นความเสี่ยงที่ตกได้ทั้งหมดเลยนะครับ
อยู่ที่ลัติจูด สี่สิบสาม องศาเหนือถึงลัติจูด สี่สิบสาม องศาใต้
ซึ่งประเทศไทยมีความเสี่ยงเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
จากข้อมูลการคาดการณ์จากสามหน่วยงานนะครับ
และสุดท้ายนี้ผมขอเชิญชวนเข้าร่วมงานเสวนา

เวลา สิบหกนาฬิกา ณ ลานเอเทียม สาม

มีอะไรคืบหน้าเราจะนำเอามาให้กับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ